ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะพี่วินรถจักรยานยนต์ค่ะ
ยืนกดเงินอยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม จู่ๆถูกฟาดจากด้านหลังบริเวณศีรษะอย่างเงี้ย
วินโดนทำร้ายอีกแล้ว ใช่ค่ะเลือดท่วมเลยนะคะ
ทีนี้เขาหันกลับไปเขาคิดได้ว่าเขามีคัตเตอร์พกมาอยู่หนึ่งอัน
เอาออกไปแล้วก็กวัดแกว่งโดนบริเวณหน้าและศีรษะของคนร้ายเหมือนกันนะคะ
ในช่วงชุนละมุนแบบนี้พี่วินรีบขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
คนร้ายขี่ตามเหมือนกัน แต่ว่าไม่ตามเพราะพี่วินเข้าสอนอ ค่ะ
ขออภัยเข้าสพเขาก็เลยเลี้ยวหายออกไปเลยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ได้ตัวคนร้ายแล้วนะเพราะเขาไปรักษาตัวบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะ

พี่วินพกมีดมาด้วยเหรอ พกมีดมาด้วยเหรอเนี่ย พกมีด
ป้องกันตัวไงคะหรือว่าบางทีอาจจะทานผลไม้แล้วเอาไว้ปอกผลไม้หรือเปล่านะ
จริงก็ผิดกฎหมายนะพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ค่ะแต่ไม่รู้อันนี้ต้องดูที่ตำรวจ
เดี๋ยวตำรวจจะจัดการนะคะ
คนที่ถูกดักทำร้ายชื่อว่านายนิธิเครื่องต้นอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นพี่วินเนี่ยนะคะเข้าแจ้งความที่โรงพักพานทอง
สภาพตอนเข้ามาแจ้งความเนี่ยแบบนี้เดินเขยกเขยกแล้วก็เลือดท่วมตัวเลยนะคะ
มีแผลแตกด้วยมีแผลฉีก ตามแขนลำตัวหลายแผล
แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังนะบอกว่าถูกทำร้ายร่างกาย
จุดนี้อยู่ข้างวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ภายในซอยสามข้างวัดตลาดศรีในอำเภอพานทอง
จากนั้นแจ้งกู้ภัยมูลนิธิจตุรธรรมประทีพานทองมาทำแผลให้
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลพานทองต่อไปนะคะ
ตำรวจหลังจากได้รับแจ้งก็ไปดูที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ
ไปเจอร่องรอยการต่อสู้แล้วก็มีเลือดหยดเป็นทางเลย
ต่อมาได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพานทอง
ว่ามีผู้ถูกมีดกรีดที่ใบหน้าและศีรษะเป็นแผลชะกัน
คนนี้ค่ะเจ็ดแผลด้วยกันมารักษาตัว
เจ้าหน้าที่ได้ข่าวจากโรงพยาบาลรีบไปเลยไปโรงพยาบาลนะคะ
แล้วไปเจอนายมาโนธมังกรอายุสามสิบปี
ตำรวจอายัดตัวไว้เพื่อ สอบสวน ถึงสาเหตุที่แท้จริง ก่อนหน้านี้เรามีเรื่องอะไรกันนะ คือ
นายนิธิก็คือพี่คนนี้พี่วินคนนี้
เล่าว่าในขณะที่ ยืนกดเงินอยู่ เนี่ยนะคะ จู่ อันนี้คือก่อนหน้านี้ ก่อนนานแล้วใช่ไหมครับ
บอกว่ามีของแข็งมาฟาดที่ศีรษะอย่างแรง
ตอนนั้นยังไม่ทันได้เจ็บหรอกยังชาอยู่
หันกลับไปดูเจอผู้ชายยืนถือแป๊บเหล็กอยู่ด้านหลัง
ก็เลยตัดสินใจต่อสู้ช่วงชุนละมุน
เอามือควักกระเป๋าไปไปเจอมีดคัตเตอร์ที่พกติดตัวมา
แกว่งไปแกว่งมา ไปโดนใบหน้า
และศีรษะของผู้ก่อเหตุหลายแผลโดนไปเจ็ดแผล
โดยสรุปเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ย
หลังจากนั้นหลังจากช่วงชุลมุนเนี่ยพี่เขาบอกว่า
เห็นผู้ก่อเหตุเจ็บน่าจะเป็นช่วงเผลอพอดี
รีบขี่รถจักรยานยนต์หนีนะคะ
แต่ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตามเหมือนกัน
เขาก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าโรงพักพานทองนะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปคนละทางค่ะ

แล้วคนที่ทำร้ายเราเข้ามา ไงอะ เขามาทำอะไรเราครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ตีผมเลยครับต่อยแล้วต่อยเสร็จแล้วก็ตีเลยเอาอะไรเอาเหล็กตีเหล็กแหลมๆมาครับ มาคนเดียวครับ มากี่คนเข้ามากี่คน อืมเคยมีเรื่องอะไรมาก่อนไหม

คือเขาบอกผมไปแย่งแฟนเขาแต่แฟนเขาไม่ชอบผมเอง
อันนี้คือก่อนหน้านี้นานแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณ เกือบปีแล้วฮะคือเรื่องเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ เราสงสัยว่าเป็นคนคนนี้ปะที่มาทำร้ายเราอะ ไม่สงสัย เห็นหน้าชัดเลย ไม่ไม่สงสัยครับ เพราะเห็นหน้าชัดเลยครับ เห็นหน้าชัดเลยครับ นักข่าวของเราก็ถามไปเลยเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไปได้ว่ามันจะมาจากเรื่องอะไรพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องชู้สาว
หรือเปล่าเป็นนี่แหละเขาบอกว่าแฟนของเขาเนี่ยมาชอบมาชอบผมเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาก็อธิบายให้ นักข่าวเราฟังแต่ จริง ๆ แล้วก็เป็นหน้าที่ อันนี้คือก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าแล้ว นะครับ เขา
ตำรวจเนี่ยนะคะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริงจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปว่าสรุปแล้วเนี่ย เรื่องชู้สาว
หรือต้องการทรัพย์สินกันแน่นะคะเพราะว่าในขณะที่เกิดเหตุยืนกดเงินอยู่ด้วยไง